สนับสนุนโดยดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด

พี่น้องก็รักกันค่ะ ไม่มีอะไรแล้วนะคะไม่
จะคนไทยหรือชาติไหนๆนะคะ ความกตัญญูกตเวทิตาต้องมีมาเหนืออื่นใดค่ะ
ฉันไม่เคยที่จะ ไม่รักและไม่กตัญญูกับแม่เลยค่ะ ค่ะ คือจากนี้ก็คือจะไปรับคุณแม่กลับเข้าบ้านหลังใหญ่ใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ ยุติแล้วค่ะ ไม่มีอะไรค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะก็นึกว่าจบใช่ไหมคะ
ก็นึกว่าจบนะคะแต่ว่าจริงแล้วถ้าสมมุติเราตามข่าวนี้

แต่ว่าในขณะเดียวกันในวันที่มีการแถลงข่าว
ก็มีคนพยายามจะจับสีหน้าสีตา
ระหว่างที่เป็นข่าวนะคะว่าตกลงแล้วจบจริงหรือทำไมจบง่ายขนาดนี้

หรือเป็นเพราะว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่ลงมาเป็นกาวใจให้
แต่สุดท้ายแล้วข่าวดำเนินมาจนกระทั่งล่าสุดนี้
ทำไมแม่ประนอมออกมาอีกครั้ง
เราจะคุยกันวันนี้นะคะว่าในห้องที่คุยกันที่วังวรดิตในวันนั้น
คุยกันไม่จบหรือถ้าคุยกันไม่จบแล้วแถลงข่าวแบบนั้นได้อย่างไร
กอดกันทำไมบอกจะกลับไปอยู่บ้านแล้ว
แล้วทำไมวันนี้แม่ออกมาอีกนะคะ
วันนี้สองท่านจะมาคุยกันกับเราในรายการนะคะ
แน่นอนคุณผู้ชมค่ะเจ้าของและผู้ก่อตั้งธุรกิจน้ำพริกเผาไทยแม่ประนอม
วันนี้แม่ประนอมก็เลยมานะคะ

แล้วก็อีกหนึ่งคนที่ตอนนี้รับหน้าที่ในการดูแลคุณแม่อยู่นะคะ
เป็นลูกสาวคนที่สามของตระกูลแดงสุภานะคะ

คุณแม่อย่าหาว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะคะ

สรุปวันนั้นที่แม่แถลงข่าวกอดกับลูกสาวเนี่ยนะคะ

คือแม่ก็คิดว่าจบแล้ว
เพราะว่า วันนั้น ใช้เวลาพูด กันสามชั่วโมงนะคะ

ตอนนี้ก็เกรงใจหม่อมด้วยค่ะ
หม่อมแกก็ ไหว้แล้วขอให้ แม่ลูกรักกันเข้าใจกัน

เพราะว่าจะได้เป็นเยี่ยงอย่างกับคนไทยด้วยกัน
หม่อมปนัดดานะคะท่านอยากให้จบ

อันนี้ก็ตามที่แม่ขออ้อยไป
อ้อยก็บอกว่า แม่ก็นอนคอยไปเถอะนะ

ตามที่อ้อยเขาให้มันมันไม่ใช่สิ่งที่ที่แม่ขอ
แม่เดี๋ยวขอย้อนกลับไปนิดเดียวขอแทรกคุณแม่นิดเดียวนะคะ
ย้อนกลับไปวันนั้นเนี่ย ตกลงที่บอกว่าจบเนี่ย
ในรายละเอียดเนี่ยไม่ได้คุยกันเหรอคะ?
รายละเอียดคุยไหมว่าจะให้อะไรแม่บ้าง
คุยค่ะแต่มันไม่ใช่มันไม่ใช่ตามที่แม่ประนอมขอ
เอาที่ออกมาเป็นข่าวไม่ใช่ตามที่แม่ประนอมขอ ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่
แล้วออกมาพูดข่าวเนี่ย อ้อยก็บอกว่าเอ่อ
ให้แม่ออกข่าวว่า น้ำพริกอ้อยจะได้ขาย ขายได้
แม่ประนอมก็เลยมาเขาบอก
เขามาพูดที่หูว่าเอ่อแม่ต้องการอะไรอ้อย
จังหวะพูดที่หูนี่ตอนที่กำลังแถลง

อ้าวแล้วทำไมจะเพิ่งมากระซิบกันข้างนอกล่ะคะ

ข้างในก็เขามีแต่ว่าแม่

คือคุณแม่คิดว่าจบแล้ว
แต่พอมันออกมาเป็นข่าวในรายละเอียด

หรือคุณสิริวัลมองว่าวันนั้นคุยกันแล้วไม่จบคะ?
ถ้าถามเกี่ยวกับเรื่องเอ่อ
การตกลงทรัพย์สินอะไรทั้งหมดเนี่ย
ตามที่คุณแม่พูดขอไปเนี่ย
คือคือพี่อ้อยก็จะจะจัดจะจัดไปอีกอย่างหนึ่งอะค่ะ
ขอแบบนี้ก็ก็ไปจัดงี้
ขอที่ตรงนี้ไม่ให้อะไรอย่างเงี้ย
คุณแม่ตามที่เห็นเนี่ยคุณแม่นั่งร้องไห้
แล้วก็ให้แม่เถอะให้แม่เถอะ นะคะ
พอช่วงหลังเนี่ยคือคุณแม่ก็เหนื่อย

เกรงใจท่านก็เลยสรุปว่าคล้ายว่า

ตัวดิฉันเนี่ยรู้ว่าเราไม่มีการตกลงกัน
ว่าตกลงแล้วอันนี้ happy นะพอใจนะ
เสร็จแล้วก็เลยลุกกันขึ้นมาเพราะเอ่อเอ่อเอ่อ
ท่านบอกบอกว่าเดี๋ยวเราไปแถลงข้างหน้านิดนึง
ไปให้นักข่าวแบบ ออกไปนิดนึงอืม
ตอนนี้ก็นึกว่าออกมานะ

ในห้องขออนุญาตแทรกค่ะในห้องมีเซ็นเอกสารไหมคะ

ในห้องมีการจดมีการเขียนไหมคะ
ว่าแม่ประนอมต้องการอะไร
ลูกสาวจะให้อะไรคือมีการจดไหมคะ
ไม่มีการจดค่ะแต่ว่าท่านเรียกเลขามาคนหนึ่งนะคะ
แล้วก็เอ่อ พี่อ้อยเนี่ย กำกับนะคะว่าเอ่อ ให้อย่างนี้อย่างนี้
แต่ว่าระหว่างที่คุณแม่นั่งอยู่อะ
คุณแม่บอกไม่ใช่ หมู่บ้านเศรษฐกิจเนี่ยแม่เอาทั้งหมด
เขาก็บอกไม่ใช่เขียนอย่างนี้
ก็คือว่าตอนนั้นน่ะ คิดว่าการเขียนเนี่ยไม่น่าจะ เป็นผลอะไรทั้งนั้น
ซึ่งในการเขียนสมมุตินะคะถ้าสมมุตินะสมมุติว่าอันนั้นคือการตกลงนะ
สมมุติว่าถ้ามันใช่เนี่ยแม่ลงรายชื่อไหม?

เพราะฉะนั้นในห้องไม่มีการเซ็นเอกสารอะไร

แล้วถ้าสมมุติฟังคุณแม่นะแล้วมาฟังคุณสิริวัลอีกคนนึงเนี่ย
แปลว่าตอนนั้นคุยกันยังไม่จบดีเหรอคะแล้วออกมาแถลงข่าวอะ
ค่ะไม่ไม่ไม่ไม่จบค่ะ จบค่ะ
แล้วพอพอมาแถลงข่าวเนี่ย
อ้อยก็มากอดแม่แล้วแล้วก็พูดที่หูแม่ว่า
แม่ต้องการอะไรอ้อยให้แม่ได้ทุกอย่าง
ให้แม่พูดให้อ้อยขายน้ำพริกได้
ก็เลยแม่ประนอมก็อ้าว อย่างนั้นลูกคงให้แม่ละ
ก็เลยมาแถลงข่าวว่า ตกลงกันได้แล้วนะคะ
พวกสื่อข่าว เอ่อแล้วก็
ดิฉันขอให้ประชาชนช่วยซื้อน้ำพริกด้วยค่ะ
แม่ลูกดีกันแล้ว ค่ะ อ๋อ
คือเพิ่งได้ยินประโยคว่าให้แม่ทุกอย่าง
คือตอนที่อยู่ข้างนอกห้องแล้ว ใช่

คุณสิริวัลทราบแล้ว ก็จูบ ดิฉันใหญ่เลยจูบ อันนี้ไม่ทราบค่ะ
พอดิฉันพูดให้เราก็จูบใหญ่เลย
แต่ประโยคที่ลูกสาวนะคะประโยคที่คุณสิริพรบอกอะ
คุณแม่เข้าใจว่าคุณแม่จะได้อะไรบ้าง

แม่ต้องการอะไรที่เรียกร้องไปแล้วที่แม่เข้าใจว่าแม่จะได้
ค่ะหนึ่งเงินเงินสดสามร้อยล้าน
สองหมู่บ้านเศรษฐกิจได้ทั้งหมด
แล้วก็บ้านเขาใหญ่ ค่ะแล้วก็ที่นครปฐม อะ
ค่ะ มีหุ้นด้วยไหมแม่เห็นใน

ที่หมื่นแปดพันกว่านะคะใช่ไหมคะหมื่นแปดพันกว่าหุ้นนะคะ

และแม่นึกว่าได้ นึกว่าได้

แล้วแม่ขอเงินเดือนละหนึ่งล้านด้วยป่ะคะ?
เปล่าค่ะเงินเงินหนึ่งล้านนั้นเขาเขาเขาเขียนให้
ให้คนของหม่อมเขียนเอง

เพราะเห็นตามข่าวบอกว่าเริ่มพฤษภาคมนี้แล้ว

แล้วเขามีจ่ายไหมยังคะถึงแม่ไม่อยาก

เมื่อสักครู่นี้ที่แม่เล่ามาเนี่ยคือสิ่งที่แม่พูดในห้องใช่ไหมคะคุณสิริวัล

แล้วก็แม่คิดว่าแม่ได้ จากประโยคที่ลูกสาวกระซิบข้างหู ค่ะ ค่ะ
แต่ที่มันมาเป็นข่าวเนี่ยมันได้ก็ได้ไม่ตรงกันเหมือนกันนะคะใช่ไหมคะ
เพราะว่าที่ดินที่นครปฐมรู้สึกก็จะไม่มีในข่าวเหมือนกัน
แล้วเงินสามร้อยล้านก็ไม่มีในข่าวเหมือนกันใช่ไหมคะ

เพราะที่มีในข่าวเนี่ยก็จะมีที่ดินสามที่นะคะ
ก็คือที่หมู่บ้านเศรษฐกิจนะคะ

แต่สามร้อยล้านนี่ไม่ได้ไม่ได้ให้เราได้ยินกันเลยนะคะ

ก็ขอเขาตรงนั้นแต่ขอมาหลายครั้งแล้วนะคะ

เวลาเจอกันก็ขอแบบนี้หลายครั้งแล้วนะคะ
จากวันนั้นแม่นึกว่าเสียงกระซิบที่ข้างหูน่ะ
เข้าใจว่าสิ่งที่แม่ขอจะได้
จากวันนั้นจนถึงวันนี้เรานั่งคุยกันตอนนี้ยังไม่ได้เลยสักอย่าง

ไม่เป็นไรยังไม่ได้เลยสักอย่างแต่มีการติดต่อกันไหมแม่
ไม่มีค่ะไม่มีติดต่อกันค่ะ
มีส่งข้อความมาหาแม่ทางโทรศัพท์ไหมคะ?

โทรมามีโทรมาไหม
มีโทรมาครั้งหนึ่งแม่ไป ที่ศาลหลักเมืองเป็นวันเกิด
เขาโทรมาให้แม่ไปเจอเขาจะพาไปทานอาหาร

บอกแม่มาวันเกิดศาลหลวงพ่อหลักเมืองแม่ไม่ไป
ค่ะ ก็กลัวแล้วค่ะ ไปทีไรก็เซ็นทุกทีอ๋อแล้ว

แล้วจังหวะที่เขาโทรมาจะชวนไปทานข้าวเนี่ยคุณแม่ได้ได้ทวงถามไหมคะว่าดำเนินการไปถึงไหนแล้ว ข้อตกลง ไม่ ไม่อ่า
พูดอะไรไม่ได้อะเพราะพระกำลังสวด อ๋อ
คุณแม่คือตั้งแต่ตอนเป็นข่าวตอนนั้นเนี่ยที่นึกว่าจบ จนกระทั่งถึงวันนี้นี่คุยกันครั้งเดียวเหรอคะ ค่ะ ค่ะ

จะเอาเข้าบ้านแล้วจะชวนไปทานอาหาร
งั้นแสดงว่าเขาก็หยิบยื่นสิคะว่าเขาก็จะพาคุณแม่กลับไปอยู่บ้านเดิมสิคะใช่ไหม
เขาจะมารับจะมาชวนกลับไปอยู่บ้านเดิมไหม
ก็คงจะอย่างนั้นแต่ยังไงแม่ก็เข้าไม่ได้แล้วค่ะ
เพราะว่ามันครอบครัวเขาไม่ มองดูแล้วเขาไม่ได้รักแม่
คุณแม่พูดเพราะคุณแม่ โกรธอยู่หรือเปล่าคะตอนเนี้ย
คือไม่ได้โกรธนะคะน้อยใจ

จากที่คุณแม่เล่านะคะมาคุณสิริวั
ค่ะในในรายละเอียดเนี่ยนะคะ
เอาล่ะดูเหมือนว่าจะมี ความย้อนแย้งกันอยู่นะกับที่เป็นข่าว
เอาอย่างนี้ค่ะทนายกับทนายทนายกับทนายคุยกันไหม
ถึงทางคุณแม่กับคุณลูกอีกฝั่งนึงไม่ได้คุยกันเนี่ยนะคะ
แต่ทนายกับทนายได้คุยกันในรายละเอียดไหมคะ
เท่าที่พี่ใหญ่ทราบเนี่ย ไม่ได้คุยนะคะ
งั้นแสดงว่ารายละเอียดก็ยังไม่ได้เกิดขึ้นอย่างจริงจังเลยสิคะ

ยังไม่มีการดำเนินการคุยที่จะดำเนินการอะไรเลยใช่ไหมคะ

จริงแล้วเนี่ยนะคะคดีมีอยู่สองอันที่เป็นข่าวตอนนี้นะคะ
คือคดีหนึ่งเนี่ยก็คือคดีเรื่องเอกสารอีกคดีหนึ่งคือคดีเรื่องมรดก
สองคดีนี้แม่ไปถอนฟ้องยังคะ
คือวันนั้นเขาเขาเรียกแม่เข้าบ้านไปอะ ให้ไป
แม่ก็คิดว่า จะไปคุยอะไรหรือว่า คงไม่ได้ไปเซ็นไม่ไม่ได้นึกถึงว่าจะไปเซ็นหนังสือ
ไปถึงแล้วหนังสือเนี่ยเขาทำไว้เสร็จแล้วค่ะ
แล้วก็ให้แม่เซ็น ซึ่ง วันนั้นพอไปไปไปเซ็นกลับมาก็ คิดเอ๊ะเราไปเซ็นอะไรอีกนะเนี่ย
ได้สองวันก็เลยแจ้งให้ทนาย ไปไปไปดูค่ะทนายของแม่นอมอะ อืม อืม

ก็บอกว่า แม่นอมไปเซ็นเป็นหนังสือที่ว่า ไม่ขอรับมรดกทั้งทั้งหมด กลายเป็นอย่างนี้ไป

นี้มีผลต่อคดีเลยป่ะคะคุณสิริวัล
คุณสิริวัลรู้เรื่องไหมคะที่คุณแม่ต้องไปที่คุณแม่ไปเซ็นอะไรมาเนี่ยค่ะ

ตอนที่ไปเซ็นไม่ทราบหลังจากคุณแม่เซ็นแล้วเนี่ยคุณแม่ถึงบอก
พอบอกก็เลยไปปรึกษาทนาย ค่ะ
ปรึกษาทนายเสร็จแล้วก็รู้สึกว่าสองวันนะคะ
ก็คุณแม่ไปยื่นหนังสือที่ศาล ยื่นฟ้องว่าไม่ได้เป็นเป็นตามจุดประสงค์ที่คุณแม่ต้องการให้เป็นแบบนั้น อ๋อ
โอ้โหมันก็ยิ่งผูกมันให้มันดูยุ่งยากขึ้นไปอีกสิคะใช่ไหม

จริงแล้วคดีที่มีการฟ้องกันเนี่ยคุณสิริวัลอยู่ในผู้ร่วมฟ้องด้วยถูกไหมคะ

ถ้าสมมุตินอกเหนือจากที่คุณแม่บอกมาความต้องการของคุณแม่เนี่ยในส่วนของคุณสิริวัลเองเนี่ย ข้อเรียกร้องเนี่ยได้คุยกันวันนั้นไหมคะ
ถ้าถามแล้วเนี่ยเอ่อตัวดิฉันเองยังไม่ได้คุยกับพี่สาวค่ะ เรื่องของของ ทางฝ่ายที่ดิฉันฟ้องนะคะ ค่ะ
ซึ่งในส่วนที่จะเป็นของคุณสิริวัลในมุมมองของคุณสิริวัลเนี่ยก็คืออยู่ในตอนนี้อยู่ในชื่อของพี่สาวเหรอคะ

แล้วที่ฟ้องร่วมไปของคุณแม่เนี่ยรายละเอียดของคุณสิริวัลเนี่ยชัดเจนเลยไหมคะว่าต้องการอะไรอย่างไรบ้างในการฟ้องนะคะคือชัดเลยไหมคะ
ถ้าถามเนี่ยคือว่าเหมือนกันเนี่ยค่ะ คือพอปี ห้าสอง เนี่ย หุ้นของดิฉันก็หายไปเหมือนกัน

ทีนี้ว่าถามว่า ทั้งนี้ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยคือ เคยคุยแล้วถามว่าคล้ายๆว่าคือตลอดเวลาเนี่ยจะเชื่อใจ พี่อ้อยตลอดนะคะว่าเอ่อในทางด้านการเอ่อ ของ business ที่ที่พี่อ้อย run เนี่ยนะคะไม่ได้คิดว่าเหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นนะคะ แล้วถ้าถามว่าเออถ้าคุยเนี่ยคือตามหลักแล้วเนี่ยเออทางด้านกฎหมายหรือยังไงเนี่ยก็คงจะต้องขอ
จะออกมาเป็นไง อาจจะเป็นอยู่ในหนึ่งในแปดหรือยังไงอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะของของคุณสิริวัลเนี่ยนะคะวันนั้นจังหวะที่เข้าไปนั่งพูดคุยกันไม่ได้ไม่ได้มีคุยกันในส่วนของคุณสิริวัลเลยใช่ไหมคะ ไม่ได้มีค่ะคุณแม่เพราะ คุณแม่คุยไม่ได้จบก็เลยเฉย คุยเฉพาะทีนี้เมื่อสักครู่นี้ตั้งแต่ตอนต้นที่คุณแม่บอกขอขออนุญาตนะ คะอาจจะต้องเข้าไปในความเป็นส่วนตัวของครอบครัวนิดนึงคือวันนั้นบรรยากาศการคุยกันไม่ค่อยดีเหรอ ๆค่ะ

อย่างเงี้ยคือ หม่อมปนัดดาก็นั่งฟังอยู่ด้วยเหรอคะ นั่งฟังอยู่ด้วยค่ะ อุ้ยเดี๋ยวคุณแม่แล้วสามชั่วโมงที่นั่งคุยกันนี่นั่งคุยเพราะมันยาวมากนะ จริงๆ เรื่องมัน ต้องจบนะใช่ไหมคะเพราะสามชั่วโมงนี่ถือว่า ถือว่าได้รายละเอียดเยอะอะ ยาวมาก เลยค่ะค่ะแต่เขาไม่ยอมอย่างเดียวไม่ยอม ยังไงก็ไม่ยอมค่ะ ตอนตอนคุยกันเวลาคุณแม่
ขอโทษนะคะละลาบละล้วงเรื่องส่วนตัวในบ้านนะคะ
เดี๋ยวขอพักแป๊บนึงเพราะว่าถ้าสมมุติเป็นลักษณะของข่าวเนี่ย

มันก็ชัดเจนนะคะว่าที่บางคนสงสัยตั้งแต่ตอนแถลงข่าวว่าสีหน้าแปลกๆเนี่ย
เออไม่จบจริงคำถามก็คือว่า
แล้วถ้าคนไทยซึ่งคุ้นเคยกับน้ำพริกแม่ประนอมกลับมาดูข่าวนี้อีกครั้ง
มันมีโอกาสจะจบไหมความสัมพันธ์ในครอบครัวตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างสักครู่ค่ะ
กลับมาคุยกันต่อนะคะคุณผู้ชมหลังจากที่หลายคนก็ตามข่าวนี้เป็นข่าวใหญ่ตอนนั้นนะคะ
แล้วก็ทิ้งช่วงมาแล้วก็เนี่ยค่ะพอออกมารอบล่าสุดจนมานั่งคุยกันวันนี้ก็เพิ่งทราบว่าก็ติดต่อกันครั้งเดียวคือวันเกิดแม่
แต่ว่าแม่ก็ไม่ได้ไปตามที่ทางลูกสาวอยากจะชวนไปกินข้าวนะคะ
ไม่ใช่วันเกิดแม่วันเกิดวันพ่อหลักเมือง
วันเกิดหลวงพ่อแม่ไปทำบุญอ่าค่ะทีนี้

คุณแม่ มันก็มีคนที่มองมุมอื่นนะ
เพราะว่าพอดูรายชื่อตั้งแต่ก่อตั้งบริษัทใช่ไหมคะแล้วก็เป็นลูกคนโตนะคะ
ทำมาหากินมาตลอดคือเราก็จะมองได้ไหมคะว่า เขาก็เหนื่อยมากับพ่อเหนื่อยมากับแม่นะ
คือแม่ตอบได้เลยว่า เขาก็กำลังเรียนหนังสือ
เรียนหนังสือ เขาก็ไม่ได้ช่วยอะไรที่จะทำน้ำพริกหรืองานที่จะเหนื่อย
เขาจะอยู่การเงินตลอด
แล้วเขาไป ขอไปเรียนเมืองนอกปีหนึ่ง แล้วก็กลับมา
กลับมาแล้วขอไปอีกสองปี เขาก็มีแฟนละ
ตอนนี้กลับมาเขามามาแต่งงาน เขาก็มีทุกสิ่งทุกอย่างแล้วค่ะ
ก็พูดได้แค่นี้เขามีทุกสิ่งทุกอย่าง
แล้วเดี๋ยวนี้ ดิฉันเพิ่งรู้ เขาน่ะรวยกับพ่ออีก
มีมากกว่าพ่อกับแม่อีก
ส่วนตัวดิฉันเนี่ยไม่ ไม่มีอะไรเลย
จนถึงตอนนี้บรรยากาศในครอบครัวจะเป็นยังไงล่ะคะ
เพราะว่าตั้งแต่ที่แถลงข่าวก็มีวันนั้นที่คุณแม่ไปทำบุญแล้วก็โทรมาใช่ไหมคะ

แล้วคือมันก็ทิ้งช่วงเยอะนะแล้วคือคนถ้าจะเป็นครอบครัว
ติดต่อกันในช่วงระยะเวลาแบบนี้แค่ครั้งเดียวนี่มัน มันดูอาการไม่ค่อยดีนะคุณแม่
คือเขาก็ จะจะจะจบมาจะจบกับดิฉันอะ ฟังเสียงอะนะ
คือว่า ทำไงแม่ก็ไม่เข้าแล้วบ้าน
แล้วจริงแม่ยังอยากกลับไปอยู่กับ

แม้ว่าเขาจะเต็มใจคุณแม่ก็จะไม่อยากกลับเหรอคะ?
ไม่อยากกลับค่ะ เพราะว่าเขาทำเยอะ
ครอบครัวเขาทำทุกคน แม้กระทั่งหลาน ลูกเขยเขาทำกับดิฉันหมด
กับใน แหมก็คุยเรื่องส่วนตัวในบ้านนะคะ
พี่น้องยังยังคุยกันได้ไหมคะคุณสิริวัลยังส่งข้อความคุยกันยังทักกันได้ไหมคะ
ไม่เคยเลยค่ะเท่าเท่าที่ปีกว่าที่ออกมาแยกออกมาเนี่ยนะคะ ไม่เคยเลย
แต่ว่ารู้สึกว่าเดือนแรกที่คุณแม่ออกมา แล้วก็เขาโทรมาครั้งหนึ่ง
ทีแรกเป็นหลานก่อน ก็รับ แต่มันก็เป็น เป็นการที่ว่าโทรมา พูดคำหยาบๆว่าโทรมาด่าค่ะ
เสร็จพอ hang up ไป พี่สาวก็โทรมา พี่อ้อยโทรมา
ก็เห็นว่าเป็นพี่อ้อย นึกเหมือนกันว่าสงสัย พี่อาจจะเรียกไปคุย ก็รับ รับแต่ว่า แบบ เป็นคำพูดที่หยาบคายอะค่ะ อืมค่ะ
ก็เลยคิดว่าสงสัยมันคงยังคุยกันไม่ได้
จริงที่คุณแม่บอกว่าคุณแม่ออกจากบ้านหลังใหญ่แล้วตอนนี้มาอยู่กับคุณศรีวัลเนี่ยจริงมันไม่ได้ไกลกันคือมันรั้วเดียวกันใช่ไหมคะ

เข้าใจถูกใช่ไหมคือใช้รั้วร่วมกันเลยใช่ไหมคะ

มันไม่ไกลกันเลยนะคะแล้วบรรยากาศของคนในครอบครัวเดียวกันซึ่งใช้รั้วเดียวกันมันอยู่กันยังไงอะคะตอนนี้
ตั้งแต่ตอนเป็นข่าวจนเหมือนข่าวจะจบและเนี่ยทิ้งเวลามาแล้วก็ยังมาเป็นข่าวอีกอยู่กันยังไงอะคะตอนนี้
ก็อยู่แบบเอ่อ พอดีแม่ไปตั้งร้านอาหารน่ะแล้วเขาก็ พายพายบ้าน รั้วที่ติดกันเนี่ยเขาก็ติดกล้อง มาส่องมาดูบ้านแม่ ตั้งสามกล้อง

ค่ะค่ะ คือครั้งแรกที่คุณแม่ออกมาเนี่ยเดือนแรกเนี่ยก็เออมันจะมีกำแพงที่ว่าเราเปิดเพราะเช้าเนี่ยเออจะต้องขับรถกอล์ฟเข้าไปทำงาน

นะคะก็สั่งปิดรั้ว นะคะก็เราก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะเข้าไปในโรงงานได้นะคะต่อมาได้ตามด้วยกล้องต่างๆติดแล้วก็ส่องเข้ามาในบ้านเลย
กล้องติดตรงไหนคะตัวกล้องอะไรติดตรงไหนคะ
มันจะมีเอ่อบ้านที่มันติดข้ามจากรั้วตรงนี้ไปนะฮะเป็นบ้านที่คุณพ่อซื้อไว้เป็นบ้านตึกเก่าๆ ค่ะ

เขาก็จะเอากล้องติดไอ้ตรงกำแพงเนี่ย ซึ่งว่าส่องมาตรงที่บ้านเลย
โทษนะคะถ้าสมมุติเราแบ่งแบบนี้คือเหมือนกับติดฝั่งบ้านเขา

ติดกล้องฝั่งบ้านเขาแต่กล้องน่ะหันมาบ้านเรา

เคยได้ทวงถามกันไหมคะว่าเอ๊ะทำไมทำไมติดกล้องติดเพราะอะไร
คุณแม่เคยคล้ายๆว่า
ต่อว่า ช่างที่ทำเนี่ย

เพราะว่าเขากำลังติดเลยอะค่ะ คุณแม่ก็เลยต่อว่าไปอะไรอะไรเยอะ ค่ะ

สุดเนี่ยรู้สึกว่าจะมาถอนไอ้ตัวข้างล่างเนี่ย ที่เป็นกล่องอะไรไม่ทราบเนี่ยเนี่ย

แต่ว่ายังยังเหลืออีกสองสามตัว

ทุกอย่างจะส่องมาที่บ้านหมด
คุณแม่ ตอนนี้คุณแม่
อยากจะพูดอะไรกับลูกสาวคนนี้ไหมคะ?

แต่ถ้าสมมุติวันนี้ลูกดูอยู่เนี่ย

ที่แม่มีมีอ้อยนะ
แม่แม่แม่อุ้มท้องอ้อยมาเนี่ย
ชีวิตแม่ก็ลำบากมาก

ท้องอ้อยลำบากมาก
ตอนท้องทีแรกเลยอะ
พ่อยังไปซื้อยามาให้แม่ทำแท้งเลย

มีอ้อยก็ลำบากตั้งแต่ในท้อง
แล้วจนกระทั่งคลอดมา

แล้วชีวิตแม่ก็ ลำบากเรื่อยมา

จับน้ำจับทำน้ำพริกขึ้นมา อ่า

คือคุณแม่ก็ลำบากมา ใช่ไหมคะ อ่า เดินขาย
แล้วทำไมอ้อยถึง ถึงเห็นกับตัวอย่างนี้แม่

แม่น่ะเห็นเอ่อรู้เลยว่าอ้อยน่ะเห็นแก่ตัว
แล้วเดี๋ยวนี้ไม่ไม่ใช่อ้อยคนเดียว
คนอื่นมาทีหลังมาทีหลังน้องอีก

เสื้อมีเป็นพันตัว

คุณแม่ อย่าหาว่างั้นอย่างนี้เลยนะคะ
ขอคำถามสุดท้ายถามตรง
ถึงคุณแม่จะรู้สึกไม่ค่อยดีตอนนี้นะ

เพราะเขามีคนรักมากกว่าแม่แล้ว
คุณแม่เวลาเราหมดแต่ยังไงซะ
ขอให้เรื่องนี้จบกลับไป

เราขอได้แค่นี้แต่เรื่องจะจบแบบไหนเนี่ย
เผลอเราอาจจะได้คุณแม่มาคุยอีกรอบนึงนะคะ

ยังไงขอให้ครอบครัวนี้จบดีนะ

หวังว่าข่าวนี้จะจบดีกว่ารอบที่แล้วนะคะ

วันนี้ถามตรงลาไปก่อนสวัสดีค่ะ